ท่านผู้ชมครับที่หนองบุรมภูเนี่ยมันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่คืนเขาดาวน์ปีใหม่
พ่อกับแม่เนี่ยเขาตามหาลูกชายลูกชายอายุสิบสี่ปีนะฮะยังเป็นเด็กชายอยู่เลยนะครับ
ชื่อเล่นคือน้องออยหายไปจากบ้านในคืนเขาดาวน์ปีใหม่ขาดการติดต่อไปเลยนะ
กระทั่งมาพบเป็นศพอยู่ข้างถนนอยู่กับรถจักรยานยนต์นะฮะ
คือทีแรกก็เอ๊ะมันเกิดอะไรยังไงขึ้นนะครับจะอุบัติเหตุหรือว่าอะไรยังไง
สุดท้ายเนี่ยเป็นอุบัติเหตุนะครับซึ่งชาวบ้านเชื่อว่าเป็นเรื่องอาถรรพ์ตัวตายตัวแทนด้วยหรือเปล่า
ภาพที่มุมจอที่ท่านเห็นเนี่ยหายห้าวันเด็กชายเป็นศพเนี่ย
นี่คือภาพของน้องออยนะฮะ คือน้องออยหน้าตา น่ารักหล่อเหลาเลยล่ะ
นะครับอายุเพิ่งสิบสี่ปีนะครับนี่เป็นภาพที่เจอศพนะฮะ
สพเมืองหนองบัวลำพู พร้อมกับแพทย์เวรโรงพยาบาลหนองบัวลำพูแล้วก็กู้ภัยเนี่ย
ไปตรวจสอบหลังจากมีคนแจ้งเหตุบอกว่าพบศพอยู่ริมทางหลวง
หมายเลขสองสองแปดหนองบัวลำพูศรีบุญเรือง ในพื้นที่บ้านห้วยค้อตำบลบ้านพร้าว
อำเภอเมืองจังหวัดหนองบุรมภู จุดเกิดเหตุ มีรอยลักษณะเป็นรอยลู่ของต้นหญ้าริมทางนะครับ
แล้วก็ไปถึงจุดที่เจอจักรยานยนต์ฮอนด้าคลิป สีดำแดงนะฮะ
เป็นฮอนด้าคลิกนะฮะสีดำแดงหมายเลขทะเบียนกไก่มมตเต่าสองสามห้าหนองบัวลำพู
อยู่ในป่าย่าข้างทางเนี่ยฮะห่างจากถนนประมาณหกเมตร
จากตรงริมถนนเนี่ยย่าเนี่ยเป็นรอยลู่ไปเลย ไปถึงจุดที่เจอจักรยานยนต์อยู่ในพงหญ้าข้างทาง
ห่างจากรถจักรยานยนต์คันนี้ประมาณสามเมตร พบศพเด็กชายรัติพงศ์ นามสกุลตรุษดี
ชื่อเล่นชื่อออยอายุสิบสี่ปี

น้องออยเนี่ยเป็นชาวบ้านหมู่ห้าตะบนป่าไม้งามอำเภอเมืองหนองบัวลำพู

ซึ่งน้องออยคือเด็กชายที่ครอบครัวแจ้งความคนหายเอาไว้เมื่อสี่วันก่อน
ก็คือคืนเขาดาวน์ปีใหม่เลยฮะสามสิบเอ็ดธันวาคมที่ผ่านมาต่อเนื่องหนึ่งมกราคม

คือแม่มาถึงเนี่ย ร้องไห้สุดลงกับพื้นถนนเลยครับ
ตรงจุดที่เจ้าหน้าที่นำศพลูกชายมาวางเอาไว้ครับ
กู้ภัยต้องมาช่วยกันปลอบนะฮะ ค่ะ แจ้งความคนหายเอาไว้สี่วัน

ตามหากันอยู่สี่วันครับ ทำใจไม่ได้
คนแรกที่มาเจอนี่คือญาติก่อนนะฮะ คือญาตินะฮะ ค่ะ
ญาติญาติที่มาถึงกันนะครับท่านผู้ชมครับ
ไม่ใช่คุณแม่นะครับเป็นญาติญาติที่มา
แต่เขาก็ทำใจกันไม่ได้ฮะ ก็ไม่คิดว่าโอ้โห
เด็กชายวัยสิบสี่ปีอะ ลูกหลานจะมาด่วนจากไปด้วย ใช่ค่ะ
ความรวดเร็วขนาดนี้อายุเพิ่งสิบสี่ เป็นจักรยานยนต์นะฮะ
ที่น้องขี่มาแล้วก็เสียชีวิตอยู่พงหญ้าข้างทาง
หากันไม่เจอครับสี่วันแจ้งความคนหายเอาไว้
คือจากการตรวจสอบสภาพศพของน้องในเบื้องต้นเนี่ย
คือศพนี่ลักษณะสภาพศพก็แข็งแล้วนะครับ
ลักษณะแข็งตัว แล้วอยู่ในสภาพนอนกอดอกแน่น
สวมเสื้อกันหนาวทับเสื้อยืดกีฬา ใส่กางเกงวอร์ม
กางเกงเนี่ยตรงขากางเกงด้านซ้ายนี่ร่นลงมา
จนถึงข้อเท้านะครับมีกางเกงฟุตบอลสีดำซ้อนอยู่ข้างในอีกตัวหนึ่ง
สภาพศพสวมรองเท้าแตะ เป็นแตะแบบสวมสีน้ำเงินนะครับ
แล้วก็มีกระเป๋าสะพายขนาดเล็กสีกรมท่า
จากการชนะสูตรของแพทย์เนี่ย พบรอยถลอกตามร่างกาย
ศีรษะบวม ศพก็เริ่มส่งกลิ่นเหม็นแล้ว
สันนิษฐานว่าเสียชีวิตมาแล้วประมาณสี่วันก่อนมีผู้มาพบศพ
ก็ใกล้เคียงกับช่วงเวลาที่น้องติดต่อไม่ได้
แล้วทางครอบครัวไปแจ้งความคนหายเอาไว้
จากการสอบสวนเนี่ยก็ทำให้ทราบว่าคืนวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมที่ผ่านมานะครับ
คืนวันสิ้นปีวันเข้าดาวน์ปีใหม่เนี่ย
น้องออยเด็กชายวัยสิบสี่ปีวันนั้นเนี่ย
ก่อนที่น้องจะหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย
มีข้อความแชทไลน์ที่น้อง ส่งไปคุยกับเพื่อนผู้หญิงคนหนึ่ง
นี่มีหลักฐานนะครับที่เจ้าหน้าที่เขาได้มานะครับ
ลักษณะของการสนทนาพูดคุยกันเนี่ย
ก็คือออยเนี่ยบอกกับเพื่อนผู้หญิงคนนั้น
ว่าเดี๋ยวจะขี่จักรยานยนต์ไปหานะ
จะไปเคาน์ดาวน์ปีใหม่ด้วย
แต่เขามีหลักฐานแชทไลน์ชัดเจนเลยนะครับ
แต่ว่าเราขออนุญาตทำตามคำบอกเล่าแล้วก็หลักฐานที่เจ้าหน้าที่ได้มาก็แล้วกัน
คือจากการพูดคุยกันเนี่ย
ลักษณะก่อนที่น้องจะขี่จักรยานยนต์ไปหา เพื่อนผู้หญิงคนนี้เนี่ย
เหมือนกับเพื่อนผู้หญิงก็ยังพยายามห้ามอยู่ ค่ะ

พิมพ์ข้อความนี่ก็ยังพิมพ์แบบผิดผิดถูกถูก

มีลักษณะแบบไหนอะไรยังไงสมบูรณ์พร้อมหรือเปล่าจะขี่รถมาอะไรเนี่ย
น้องก็ยังคุยอยู่ว่าเออไปได้อยากไปเจอ
แต่ถ้าไปเจอแล้วเนี่ยน้ำมันมันจะหมดอะไรยังไง
เดี๋ยวเราขอยืมตังค์สักสี่สิบบาทอะไรยังไงได้ไหมอะไรประมาณอย่างนี้นะฮะ
ก็ลักษณะคุยกันอย่างนี้นะ
แดงดำอย่างที่ท่านเห็นในหลักฐานที่เกิดเหตุนะครับ

อุณหภูมิคืนนั้นก็น่าจะสักประมาณเก้าถึงสิบองศานะฮะ
อากาศก็เย็นทีเดียวนะครับ มาถึงจุดเกิดเหตุสันนิษฐานว่าจักรยานยนต์ของน้องคงจะตกหลุมกลางถนน
แล้วก็พุ่งเสียหลักเข้าพงหญ้าข้างทางนะฮะเพราะว่ามีรอยของ พงหญ้าข้างทางเนี่ยมันลู่เป็นทางเข้าไปด้านใน
ก่อนที่จะไปเจอจักรยานยนต์แล้วเจอศพน้องนะครับน้องคงกระเด็นตกจากรถด้วยครับ
ศีรษะคงกระแทกพื้นอย่างแรง อาจจะบาดเจ็บสาหัสก่อนนะฮะ ค่ะ
แต่ด้วยสภาพอากาศที่หนาวเหน็บ แล้วก็เป็นช่วงกลางคืนด้วย
ไม่มีรถผ่านไม่มีใครเห็นด้วยเพราะว่าเข้าไปลึกด้วยอะนะเกือบหกเมตรได้นะครับ
ที่น้องมีสภาพคือเหมือนกับกอดอกตัวเองเอาไว้แน่นช่วงที่เจ็บสาหัสแล้วไปขอความช่วยเหลือใครไม่ได้ไม่มีใครมาเห็นเนี่ยค่ะ
น้องคงหนาว ก็เลยนอนกอดอกตัวเองกอดเอาไว้แน่นก่อนจะเสียชีวิตในเวลาต่อมา
แล้วทีเนี้ยสามสี่วันน่ะ แม้แต่กลางวันก็ตามนะครับหญ้ามันขึ้นสูงรกมากมันบังสายตาครับ
คนที่ขับรถขี่รถผ่านไปผ่านมาก็คงไม่ทันสังเกตเห็น
กระทั่งมีคนมาเจอครับท่านผู้ชมครับวันนี้นะฮะก็เลยมาเจอศพกันเมื่อคืนที่ผ่านมา
เจ้าหน้าที่ให้ข้อมูลว่าหลังจากครอบครัวของน้องออยได้แจ้งความคนหายเอาไว้นะครับ
ตำรวจท้องที่ก็พยายามประสานหน่วยงานทุกหน่วยงานในการตรวจสอบตามหา
แล้วก็ตรวจสอบสัญญาณโทรศัพท์มือถือของน้องด้วย
จนรู้ว่าขี่จักรยานยนต์มาตามเส้นทางหนองบุรมภูศรีบุญเรือง
สัญญาณโทรศัพท์เนี่ย ไปหยุดอยู่ตรงจุดที่เจอศพนั่นแหละนะฮะ
ก็กระจายกำลังกันออกค้นหาตามเส้นทางนะครับ
เมื่อคืนนี้ก็ฉายไฟหาไปด้วยนะครับ
จนเจ้าหน้าที่เนี่ยส่องไฟไปกระทบกับป้ายทะเบียนรถจักรยานยนต์ที่อยู่ข้างทาง ค่ะ
แล้วก็เดินหาต่อก็ไปเจอศพน้องออย
พนักงานสอบสวนสพเมืองหนองบรมภู
วันนี้ก็ได้เชิญคุณพ่อคุณแม่ของน้อง
ไปสอบถามข้อมูลกันเพิ่มเติมที่สถานีตำรวจนะครับ
เพราะว่าต้องเอาให้สิ้นสงสัย ว่า มันเป็นยังไงกันแน่
พ่อกับแม่น้องก็อาจจะยังติดใจอยู่ว่าเออ
รถล้มเองอุบัติเหตุเองหรือว่าถูกเฉียวชนก่อนหรือเปล่า
ส่วนศพของน้องนะครับถูกส่งไปชนะสูตรอย่างละเอียดอีกครั้งนะครับ
ที่นิติเวชวิทยาโรงพยาบาลศรีนครินทร์จังหวัดขอนแก่นครับ
คุณผู้ชมคะคุณกิติศักดิราชัยเจริญสุขทีมข่าวของเรา
พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานและญาติของน้องออยค่ะ
ลงพื้นที่ไปนะคะนี่คือที่จุดเกิดเหตุ
ทางหลวงหมายเลขสองสองแปดหนองบัวลำพูศรีบุญเรือง
ในพื้นที่ตำบลบ้านพร้าวอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำพู
จุดเกิดเหตุเป็นถนนสองเลนสวนกลางคืนไม่มีไฟค่ะ
ไม่มีไฟส่องสว่างแล้วรถไม่ค่อยวิ่งผ่านนะคะ
รถน้อยมาก จากการตรวจสอบลักษณะทางกายภาพของถนน
ก็เป็นทางตรงยาวต่อเนื่องหลายกิโล
แล้วก็มีต้นไม้คล้ายต้นไผ่ นี่ค่ะลักษณะแบบนี้
จุดที่พบศพน้องออยอยู่ต่ำลงมาจากพื้นถนนไปประมาณสักเมตรกว่า
รถจักรยานยนต์ไปอยู่ตรงต้นพุษาที่ห่างจากศพไปประมาณสองเมตร
แต่ที่ต้นไม่มีร่องรอยการเฉียวชนนะคะที่ต้นพุษา
แล้วก็มีต้นเพชรที่อยู่ห่างจากศพน้องออยไปประมาณห้าเมตร
มีถ้วยจานใส่อาหารมีแก้วน้ำวางทิ้งไว้ในถาด
เหมือนเป็นเครื่องเส้นไหว้ดวงวิญญาณผู้เสียชีวิตนี่ค่ะ ครับ
มีการพบว่ามีหลุมนะคะหลุมลึกประมาณเจ็ดเซนติเมตร
กว้างร้อยเซนติเมตรยาวร้อยสามสิบห้าเซนติเมตร
แบบนี้ค่ะตามภาพกราฟิกนะคะ
ก็เลยคาดว่าหลุมนี่แหละคุณผู้ชม
ที่น้องออยขี่รถจักรยานยนต์ตกหลุม
แล้วก็รถเสียหลักตกข้างทางจนเป็นเหตุให้เสียชีวิต
ทางลุงของน้องออยค่ะนายสนั่นปัตตภี
พร้อมด้วยทีมข่าวของเราก็คือติเนี่ยนะคะ
ก็เลยทดลองขี่รถจักรยานยนต์
แบบนี้ค่ะ ถนนเส้นเดียวกันเลยที่น้องออยขี่ผ่าน ครับ
ทดสอบดูว่าใช่หลุมนี้ไหม
ถ้ารถจักรยานยนต์ตกหลุมตรงนี้จริงจะควบคุมรถได้ไหม
รถจะมีอาการเป็นยังไงจะเสียหลักไหมนะคะ
คุณลุงของน้องออยเนี่ยขี่ความเร็วประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ส่วนติทีมข่าวของเราขี่เร็วกว่าหน่อย แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ก็ทดลองขี่ผ่านหลุมตรงนี้นะคะผ่านได้นะคะ
ถึงแม้ว่ารถจะกระแทกจะตกหลุมแต่มันไม่ได้ถึงขั้นเสียหลัก
หรือว่ารถเหวี่ยงหรือว่าตกข้างทางหรือถึงขั้นที่อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้อะค่ะ ไม่เห็นเลยอะไรที่มันทำให้เราไม่เห็นครับลองขยายผมหน่อย ว่าน้องก็อยู่ ไอ้ตัว อันนี้อันนี้ผมก็ไม่ทราบนะที่มองไม่เห็น แต่ที่เราขี่ผ่านเมื่อกี้ครับ
ทีมข่าวของเราลองดูด้วยนะคะว่าจุดตรงนี้ถ้าหากว่ามีรถขับผ่าน
หรือว่ารถจักรยานยนต์ขี่ผ่านจะสามารถมองเห็นศพของน้องออย
อยู่ในป่าย่าข้างทางหรือเปล่า ไม่น่าจะมองเห็นค่ะ
เพราะว่าต้นไม้ย่าขึ้นรกนะคะริมทางต้นไม้ขนาดใหญ่ก็มีอยู่เยอะ
อาจจะไม่มีใครสังเกตเห็นแน่ๆทีนี้ค่ะตัวคุณลุงของน้องออยอะ
บอกว่าจุดนี้เกิดอุบัติเหตุบ่อยก่อนหน้านี้ก็มีคนเสียชีวิตไปสองศพ
ไม่แน่ใจว่าเป็นเรื่องของความอาถรรพ์หรือเปล่านะคะ
ด้านนางสาวปวีนาสมดอกพนักงานร้านปูนที่ร้านเขาอยู่ฝั่งตรงกันข้ามกับจุดที่พบศพน้องออยอะค่ะ
เขาก็บอกว่าจุดนี้เสียชีวิตมาแล้วสองศพแล้วพอมีรถยนต์วิ่งผ่านรถจักรยานยนต์ขี่ผ่าน
เขาก็จะมีการบีบแร่สามครั้งเหมือนกับบอกเจ้าที่เจ้าทาง
ขออนุญาตผ่านทางอะไรแบบเนี้ยค่ะครับ
ต้นไม้ใหญ่นะคะใครมาก็ต้องบีบแต่นะคะ บีบแต่ตลอดเลย

คนเห็นคนหรือว่าเห็นไล่มอไซค์ เขาไม่มีอะไรเลยนะคะ
คือบีบแต่สามครั้งเฉยนี่แหละค่ะมองไม่เห็นว่ามีอะไร
เราก็สังเกตอยู่ว่ามันไม่มีอะไร คิดว่าเขาบีบทำไมครับ
น่าจะ เจ้าที่เจ้าทางแถวนี้แหละค่ะบีบขอทางค่ะประมาณนี้
อ่าก็ท่านผู้ชมครับเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ย
เดี๋ยวมาว่ากันต่อกันแล้วกัน นะฮะเพราะว่าเรื่องนี้ ค่ะ
มันเป็นเรื่องเศร้าก็จริงเลยครับแต่มันก็มีหลายแง่มุมที่ถือว่าเป็นอุทาหรณ์ได้นะครับ
เอาต่อเรื่องของน้องออยนะครับน้องออยที่หนองบัวลำพูนะครับ
ท่านผู้ชมครับวันนี้เราไปคุยกับคุณแม่ของน้องออยมา
ส่วนนี้คือเฟซบุ๊ก โอ้โหใครเห็นก็ต้องบอกว่าน้องเนี่ยหน้าตาแบบ
ใช่น่ารักค่ะ น่ารักมากหน้าตาดีมากเป็นเด็กที่หน้าตาดีจริงนะฮะ
อายุสิบสี่ปีนะครับก็อย่างที่ ติดตามกันเมื่อสักครู่นี้นะฮะ
ในเบรกที่แล้วนะครับคืนวันเข้าดาวน์ปีใหม่
น้องขาดการติดต่อไปนะล่าสุดเมื่อคืนนี้พบเป็นศพ
พร้อมกับรถจักรยานยนต์เสียชีวิตอยู่ข้างทางนะฮะ
คาดว่าเสียชีวิตมาแล้วประมาณสี่วันนะครับมีเรื่องของการแชทคุยกับเพื่อนผู้หญิงคนหนึ่ง
ก่อนที่น้องจะหายตัวไปนะครับนี่คือน้องออยนะฮะ
ของคุณแม่ของน้องออยนะครับ ได้โพสต์ภาพและข้อความให้สังคมออนไลน์
ช่วยกันตามหาลูกชายเพราะก็หวั่นใจอยู่ว่าจะได้รับอันตราย
หรือว่าเกิดอะไรยังไงขึ้นตั้งแต่หายตัวไป
ตั้งแต่สามสิบเอ็ดธันวาคมในคืนวันนั้น
ขอให้ลูกปลอดภัยแล้วก็ให้คนช่วยกันตามหา นี่ครับท่านผู้ชมครับอย่างข้อความนี้
เมื่อไหร่จะเช้านะ หรือว่าขอให้มีคนช่วยลูกชาย
ขอให้ลูกแม่ปลอดภัยพระคุ้มครองเด้อลูกนี่ครับท่านผู้ชมครับ
เมื่อไหร่จะเช้าแม่คิดถึงลูกนี่ฮะ แม่ก็โพสต์ทุกวันนะครับทุกผู้ชมครับ
วันที่หนึ่งวันที่สองวันที่สามวันที่สี่นะ
เช้าแล้วจะเริ่มต้นตรงไหนเหมือนกับแม่รอคอยทุกวัน
ระหว่างกลางคืนคือมันหาไม่ได้ออกหาไม่ได้ฮะ
แม่ก็รอเมื่อไหร่จะเช้าเมื่อไหร่จะเช้าจะได้ไปตามหาลูกต่อ
จนกระทั่งเมื่อคืนนี้ กลางดึกคืนที่ผ่านมา
เจอข่าวร้ายที่สุดฮะมีคนไปพบศพลูกชาย
เสียชีวิตอยู่ข้างทางพร้อมกับรถจักรยานยนต์
แล้วก็นี่ฮะน้องออยจะอยู่ในใจแม่
ตลอดไปเนี่ยฮะ น้องออยจะอยู่ในใจแม่และทุกคนตลอดไป
เป็นเทวดาตัวน้อยหล่อบนสวรรค์นะลูก
นี่คุณแม่ก็โพสต์เอาไว้ล่าสุดนะฮะท่านผู้ชมครับ
คุณกิติศักดิ์วิราชัยเจริญสุขผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
ได้ไปคุยกับ คุณแม่ของน้องออยนางสาวลสรินตรุดดีนะครับ
คุณแม่บอกว่าคืนวันเกิดเหตุเนี่ย
น้องออยขี่จักรยานยนต์ออกจากบ้านไป
ก็คือคืนสามสิบเอ็ดธันวาคมสองห้า
น้องออยบอกว่าจะไปสังสรรค์กับเพื่อน
ที่หมู่บ้านโนนาดีตำบลป่าไม้งามอำเภอเมืองหนองบุรมภู
แล้วลูกก็ขาดการติดต่อไปเลย
ครอบครัวก็เลยไปแจ้งความเอาไว้ที่สพเมืองหนองบัวลำพู
เช้าวันรุ่งขึ้นหนึ่งมกราคม
ก็พยายามออกตามหาทุกสถานที่ ทำทุกอย่างเพื่อตามหาน้องออย
แต่สุดท้ายผ่านมาจนถึงวันนี้ก็ไร้ปฏิหาร
แม่ของน้องออยยอมรับว่า ยังติดใจสาเหตุการเสียชีวิตของลูกชาย
เพราะปกติลูกชายไม่เคยออกนอกหมู่บ้านตอนกลางคืนคนเดียว
เพราะลูกเนี่ยเป็นคนขี้กลัวมาก
ก่อนที่ลูกชายจะไปเนี่ยก็ได้บอกลูกแล้วว่าลูกชายก็บอกเหมือนกันนะ
ก่อนที่จะไปเนี่ยลูกชายได้บอกแล้วบอกจะไปหาแฟน
คือน้องอายุสิบสี่ปีนะฮะ ก็อาจจะเป็นลักษณะ เพื่อนที่คบกันแบบเด็กอะไรประมาณอย่างนี้
แต่ลูกก็บอกแม่แหละบอกเดี๋ยวจะไปหาแฟน
แต่ทำไมอยู่เนี่ย ลูกถึงได้ออกไปขนาดนั้นต้องมีคนไปกับลูกแน่
แม่ยังติดใจอยู่เพราะมีชาวบ้านบอกว่าได้ยินเสียงรถลูกชายขี่ออกไปจากหมู่บ้าน
พร้อมกับรถจักรยานยนต์อีกคันหนึ่ง
แฟนของน้องออยเนี่ยก็รับทราบว่าน้องไม่ไปพี่ออยไม่ไป
แต่พอดึกมาเนี่ยเหมือนว่าน้องออยเนี่ยจะหาแบบว่าจะหาเพื่อนพาไปได้อย่างนี้ค่ะน้องออยถึงออกไป
ลูกแม่จะไม่ออกบ้านคนเดียวกลางดึกเพราะน้องออยจะเป็นคนขี้กลัว
ก็เลยทำให้แม่ติดใจว่าอันนี้มันต้องมีใครที่พูดไม่จริง
เพราะว่า มันมีคนได้ยินเสียงรถอะออกไปประมาณตีสามเนี่ยเกือบตีสามเนี่ย
เขาบอกว่ารถวิ่งออกไปสองคันไปฝั่งซ้ายด้านป่ายาง
แล้วที่นั่งกินด้วยกันเนี่ยมาบอกแม่ว่าพี่ออยเนี่ยไปด้านขวา
ด้านขวาเนี่ยมันจะไปอีกทางนึงแต่มันก็สามารถไปหนองบัวได้
แต่ พอแม่คิดว่า
เขาบอกว่าไปด้านขวาแม่ก็แม่ก็ แม่ก็พาคนเนี่ยหาแต่ด้านขวาด้านฝั่งเนี้ย
ด้านโซนฝั่งเนี้ยจนผ่านมาสามวันสี่วันสามวันแล้วค่ะ
วันที่สามน้าคนที่อยู่ป่ายางน่ะบอกว่าได้ยินเสียงมอไซค์สองคัน
วิ่งตามกันออกไปซึ่งมันซึ่งมันย้อนกันนะคะ
กลับที่มาเล่าให้แม่ฟังครั้งแรก
แม่ก็เลยบอกว่าเรื่องนี้มันน้องต้องมีเพื่อนออกไปค่ะ
คือในมุมของแม่เนี่ยมองว่าแม้ว่าลูกชายเนี่ย
จะอยากไปหาแฟนแต่ไม่กล้าขี่จักรยานยนต์ออกไปหาแฟน

ค่ะไม่เคยออกไปตอนกลางค่ำกลางคืนคนเดียว
ต้องมีคนพาไปหรือมีใครขี่จักรยานยนต์เป็นเพื่อนไปด้วยกัน
แต่ว่า ทำไมลูกถึงเสียชีวิตอยู่คนเดียวไม่มีใครช่วยอะไรประมาณอย่างนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
แม่ของน้องออยบอกกับตินะครับบอกว่าหลังจากลูกชายหายตัวไปในคืนนั้นนะครับ
มกราคมตอนนั้นก็เป็นห่วงมาก
ก็พยายามทำทุกวิถีทางแล้วฮะ ไปหาพระที่วัดวัดหนึ่ง
ให้พระท่านนั่งทางในดูให้หน่อยว่าลูกชายเนี่ยหายไปไหน
พระที่วัดรูปนั้นบอกว่าน้องออยถูกลักพาตัวไป
อยู่ห่างจากบ้านไม่เกินสิบกิโลเมตร ซึ่งจุดที่อยู่เนี่ย
จะมีต้นเผ็กอยู่ด้วย ต้นเผ็กก็ต้นไผ่ต้นเล็กนะฮะ
พระบอกแบบนี้นะครับ ซึ่งหลังจากเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ค้นหา
ตามสัญญาณโทรศัพท์มือถือสุดท้ายเนี่ยแล้วไปเจอจักรยานยนต์เจอศพเนี่ย
ปรากฏว่าศพของน้องออยอยู่ห่างจากบ้านประมาณยี่สิบกิโลเมตร
ก็เคลื่อนจากจุดที่พระบอกไปสักประมาณสิบกิโลเมตร
แต่สิ่งที่น่าแปลกใจก็คือจุดที่เจอศพลูกชายเนี่ย มันอยู่ห่างจากต้นเผ็กเล็กน้อย
ตรงกับที่พระนั่งทางในแล้วบอกเอาไว้เลย ว่าจุดที่น้องออยถูกลักพาตัวไปเนี่ย ค่ะ
แล้วก็อยู่เนี่ยจะมีต้นเผ็กอยู่ด้วย
พระเนี่ยท่านทักว่าน้องเนี่ยถ้าได้ออกไปกับผู้หญิงเนี่ย
น้องจะปลอดภัยเพราะว่าน้องโดนหลอกลวงแบบต้มตุ๋นมากต้มจนเปื่อยพระบอก
แล้วทีนี้ถ้าน้องได้ออกไปกับผู้หญิงน้องจะอยู่รอดปลอดภัย
แต่ถ้าน้องออกไปกับผู้ชายเนี่ยโอกาสรอดเนี่ยน้องยาก
เราก็เลยไปสอบถามถึงความเป็นไปได้นะครับท่านผู้ชมครับ
ว่าเออแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นกับน้องนะฮะเป็นไปได้ไหมว่าขี่รถตกหลุมกลางถนน
แล้วรถก็เสียหลักพุ่งเข้าข้างทาง แม่น้องออยยืนยันว่า เป็นไปไม่ได้
อันนี้ในมุมของแม่นะครับ เพราะแม่น้องออยบอกว่าหากรถตกหลุมเนี่ย
รถมันต้องตีรังกาสิ แล้วมันก็ล้มอยู่ใกล้ๆกับหลุมบนถนนนั่นแหละ
แต่นี่ทำไมมันถึงเข้าไปนู่นอะ ค่ะ นะฮะทำไมข้างทางเนี่ย
ย่ามันถึงไม่มีแบบรอยแหวกเข้าไปลึกขนาดนั้น หรือมันเป็นไปได้ไหมว่า
จะมีคนเนี่ยถีบจักรยานยนต์ของลูกเนี่ยจนเสียหลักพุ่งเข้าข้างทาง
แม่ก็บอกว่านะครับยืนยันว่าลูกชายเนี่ยเป็นเด็กดี
ไม่เคยมีปัญหากับใครนะเรื่องการเรียนก็ปานกลาง
ส่วนเรื่องกินเหล้า ลูกเพิ่งกินเป็นครั้งแรก
ในคืนวันเกิดเหตุนี่แหละที่แม่บอกลูกจะไปฉลองอะไรกับเพื่อนเนี่ยนะฮะ
การเสียชีวิตของลูกชายนะครับ คือในมุมของคุณแม่เนี่ย
แม่ยังมองว่ายังไงก็ยังมีเงื่อนงำอยู่อันนี้ในมุมคุณแม่นะฮะ
ตำรวจก็เลยเชิญคุณพ่อคุณแม่ไปพูดไปคุยกันเรื่องขดงคดีอะไรพวกนี้นะครับ ค่ะ
เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมานะครับ ญาติญาติของน้องออยได้นิมนต์พระสงฆ์พร้อมกับ
ซึ่งเบื้องต้นญาติญาติให้ข้อมูลบอกว่าได้เดินทางไปรับศพน้องมาแล้วนะครับ
จะนำมาประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดศิลาราชบำรุง
แล้วก็จะมาชาปนกิจศพทันทีในวันพรุ่งนี้เลยนะครับ
ค่ะแต่ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมคะทีมข่าวของเรา
ได้คุยกับน้องผู้หญิงคนหนึ่ง
ขอใช้เป็นนามสมมุติเรียกว่าน้องเมย์นะคะ
น้องเมย์อายุสิบสองเป็นเพื่อนผู้หญิง
ที่สนิทกับน้องออยเป็นเพื่อนรุ่นน้องค่ะ

น้องเมย์อยู่มหนึ่งน้องออยอยู่มสองอะนะ
น้องเมย์เล่าให้ฟังแบบนี้นะคะ
ก่อนเกิดเหตุน้องออยที่เป็นรุ่นพี่ชั้นมสองเนี่ย
ส่งข้อความไปหาทางไลน์
ตอนประมาณตีสองยี่สิบสี่นาทีของคืนวันส่งท้ายปีเก่า

เมาหนักเลยอันนี้คือข้อความที่คุยทางไลน์เลยนะ
แล้วก็น้องออยเนี่ย
บอกกับน้องเมย์ว่าจะไปหาที่บ้าน

เหลือเงินกี่บาทจะขอค่าน้ำมันหน่อยสี่สิบบาท

ก็บอกว่าเหลือเงินอยู่ประมาณร้อยหนึ่ง

แต่น้องเมย์เนี่ยเรียกน้องออยว่าไอ้จ่อยนะ

แต่น้องออยเนี่ยยืนยันว่าขี่ไหว
น้องออยเรียกเมย์ว่าอ้วนนะคะ

น้องเมย์เตือนน้องออย บอกอย่ามาเลยดึกแล้วเมาด้วยกลับบ้านไปนอนเถอะเดี๋ยวก็ตายหรอก อ่าอื
แต่น้องออยก็ยังยืนยันว่าจะขี่รถจักรยานยนต์ไปหาน้องเมย์ที่บ้าน
ระหว่างทางก็โทรไลน์คุยกัน
โทรไลน์คุยกันหนึ่งชั่วโมงสามสิบสองนาทีค่ะ

ระหว่างทางโทรไลน์คุยกันชั่วโมงครึ่งเนี่ยค่ะ โอ้โห
แล้วน้องเมย์บอกว่าแล้วสายก็ตัดไปเลย อื

ไม่คาดคิดว่าจะเกิดเหตุสลดขึ้น
พยายามจะเตือนออยแล้วว่าถ้าเมาก็พักผ่อนอยู่บ้าน

แต่เหมือนออยยืนยันว่าจะไปหา
และสุดท้ายก็เกิดเหตุสลดขึ้นแบบนี้ค่ะ
มันค่ำแล้วมันแล้วก็แบบหนูก็กลัวอะไรแบบนี้ค่ะ

พี่เขาบอกว่าให้เปิดไมค์คุยเป็นเพื่อนหน่อยค่ะ
แล้วทีนี้หนูได้เปิดไป
ขี่ออกมาได้สักสิบนาทีนี่แหละค่ะ
พี่เขาเลยบอกว่าพี่เขาลงคลอง

แบบแบบแบบโอ้แบบโอ๊ย
เมพี่ตกคลองอู้ตกคลองอะไร
พี่เขาบ่นของเขาไปตามภาษาคนแบบ

เออหนูว่าถ้าขึ้นคลองได้ก็กลับบ้าน

พี่เขาว่าพี่เขาไม่มีแรงพยุงรถขึ้นอะไรสักพัก
สักพักพี่เขาก็เอารถขึ้นได้เลยแหละค่ะ
แล้วพี่เขาก็เหมือนแบบพยายามมาต่อค่ะ

แล้วหนูเลยวางโทรศัพท์ไว้กับเพื่อน

แล้วพอหนูกลับมาถามเพื่อนอีกทีว่า
ตอนที่หนูไปเข้าห้องน้ำพี่ออยเขาได้พูดอะไรไหม

เหมือนแบบมีคนมาเรียกพี่ออย

แบบเหมือนรู้จักกันกับพี่ออยค่ะ

กินแล้วน้ำซุปกูบอยแบบนี้ค่ะ
เหมือนกับออยก็ขี่รถล้มไปแล้วครั้งหนึ่ง
ใช่ค่ะเหมือนเขาบอกว่าตกคลองตกคลอง
แล้วก็เอารถจักรยานยนต์ขึ้นมาได้

พอมาถามเพื่อนว่าเออพี่ออยบอกอะไรบ้าง
บอกว่าได้ยินเสียงเหมือนกับมีคนมาเรียกเรียกพี่ออยอยู่อะไรประมาณอย่างนี้

แล้วทำไมตอนนั้นเกิดอะไรยังไงขึ้น
เอาเป็นว่าเรื่องนี้มันมีความสูญเสียคือเด็กชายวัยสิบสี่ปีคนนึงต้องเสียชีวิตนะฮะ

มันเป็นอุทาหรณ์ชั้นดีสำหรับทุกคนนะ
พ่อแม่ผู้ปกครองหรือว่าตัวน้องเอง
คงไม่มีใครอยากให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะครับ

หรือแม้กระทั่งเวลาที่เราเจอเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้เนี่ย
เราอาจจะต้องบอกผู้หลักผู้ใหญ่
หรือว่าหาทางช่วยเหลือดูแลกันยังไงดีกว่าปล่อยกันเงียบไป

นะคะเพราะสุดท้ายมันก็เป็นเรื่องของความสูญเสียที่เกิดขึ้นจริง